ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ยังไม่ว่าง
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้วันจันทร์แต่เราแจกรวมมิตรอีกแล้วคุณชูวิทย์

เยอะครับเพราะว่าวันนี้วันจันทร์อัปเดตใช่ไหม

แล้ววันนี้มีข่าวผู้เสียชีวิตนะ
ไม่ดีเลยจริงเมื่อเช้านี้เอง

คือเป็นผู้หญิงตอนแรกที่รายงานกันมา
ก็คือเป็นผู้หญิงคนนึงพลัดตกลงไปในรางรถไฟ
แต่พอไปดูกล้องเนี่ยหลายคนก็สังเกตว่า
หรือจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นลม
ไม่ได้มีคนผลักหรือว่าไม่ได้มีใครแบบว่าเดินชนกระแท

อย่างรถไฟฟ้าที่สยามเนี่ยมี

เต็มคือประตูอัตโนมัติกั้นชาญชาลา
ถ้ามีเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คงไม่เสียชีวิต
ท้องด้วย แต่เขาบอกว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่า
เขายังไม่สรุปชัดเจน
เห็นได้ข่าวว่าบอกว่าเป็นลมบ่อย
แต่คือเหมือนเขาก็ต้องรอพิสูจน์กันอีกทีนึง
เพราะว่าเนี่ยลักษณะคือเขาเดินไปข้างหน้าก่อน

ใครที่ล้ำเส้นเหลืองไปเนี่ยยามก็ต้องเดินมาเป่านกหวีดแล้ว
ซึ่งเท่าที่เราเห็นเขาก็ยืนอยู่หลังเส้นเหลืองพร้อมกับทุกคน
แล้วเขาก็ค่อยค่อยก้าวไปข้างหน้าสองเก้าสามเก้า

ทัพช้าง ทับช้างบ้านทัพช้างค่ะ

เป็นรถไฟหวานเย็นจอดทุกป้ายจอดทุกสถานี
จอดเฉพาะหลักมักกะสันไปสุวรรณภูมิไปพญาไทยแบบนี้

และนี่สามีเขาก็มาส่งที่สถานี

คือกฎกระทรวงปีพศ๒๕๖๒
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับดรสามารถราชพลสิทธิ
ท่านก็บอกว่าให้ดูกฎกระทรวงพศสองห้าห้าหกนะครับ
ถ้ามีลักษณะของการกั้น
อันนี้คือเป็นการกำหนดลักษณะการจัดให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก
และบริการในอาคารสถานที่

ผนังกันตกหรือประตูอัตโนมัติกั้นระหว่างชานชาลาสถานีและรางรถไฟ

เขาบอกว่าหนึ่งให้ทำด้วยวัสดุความมั่นคง
มีความสูงไม่น้อยกว่า๑๑๐เซนติเมตร

ไม่มีช่องว่างกรณีมีช่องว่างราวกันตก
ระยะห่างต้องมีความกว้างสุทธิสิบเซนติเมตร
มีผนังกั้นตกเป็นลูกกลง
ต้องเป็นลูกกลงในลักษณะแนวตั้ง

ก็ออกมาเป็นกฎกระทรวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วท่านผู้ชมครับ
เขากั้นไม่ให้คนที่อยู่บนชาญชาลาเนี่ย
เผลอพลัดตกลงไป
คือคุณมิ้นทาสีเหลืองอย่างเดียวเนี่ย

คือคืออย่างที่กั้นไม่มีใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีปุ่มที่เหมือนเป็นการหยุดอัตโนมัติแบบนั้น
แต่คือน่าจะด้วยแรงเฉื่อยมันหยุดไม่ทันนะคะ

คือปุ่มกดเนี่ยเพื่อเตือนให้รถไฟที่กำลังวิ่งเข้ามาเนี่ย

แต่รถไฟมันเข้ามาใกล้เกินไป
คือจริงรถไฟที่ใกล้จะจอดเนี่ยเขาก็ชะลอความเร็วแล้วล่ะ
แต่มันก็ยังคงมีแรงหน่วงของแบบด้วยน้ำหนักรถไฟแล้วก็ความเร็วที่วิ่งมา อ๋อ

ผมดูข่าวแล้วเนี่ยมันน่าสะเทือนขวัญมากนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อประมาณสักประมาณสักผมปีพันเก้าร้อยแปดสิบขณะนั้นน่ะ

เราไปยืนอยู่ชาญชาลามันมีคนบ้าเยอะฮะที่ที่สหรัฐอเมริกา

จริงเหรอคะ ผลักเลยเหรอคะ ครับ ผลักครับ
ยืนอยู่ชาญชาลาเนี่ยบางทียืนยืนอยู่คนมันแน่นมาก
และชาญชาลาที่นิวยอร์กเนี่ยมันสกปรกเลอะเทอะดำ
เป็นสับเวย์คนเยอะแน่นไปหมดฮะ
บางทีขยับกันไปขยับมาช่วงเช้าเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหม

แน่นชาญชาลาฮะแล้วก็ยืนที่ยืนยังไม่ค่อยมีเลย
อันนี้จะเห็นได้เลยนะครับของคุณผู้หญิงคนนี้
สถานที่ยังกว้างอยู่มีพื้นที่เขาเยอะนะครับ
แล้วตามข่าวที่ที่ดูมาเขาบอกว่าสามีเขาก็บอกว่า
ภรรยาเนี่ยท้องนะครับแล้วคงไม่อยากจะอยู่ใกล้กับคน
เพราะว่ามันจะอึดอัดนะฮะกลัวจะโดนท้อง
เลยห่างเขยิบออกไป
อันนี้ลักษณะนี้แตกต่างกับที่เมืองใหญ่ที่มีรถไฟใต้ดิน
เป็นเวลานานคือที่นิวยอร์กนี่มีเป็นร้อยปีแล้ว เอ่อยืนยืนอยู่เนี่ยในสมัยก่อนมี
คนผลักฮะ มีคนผลักก็คือคนบ้าแหละครับคนแน่นอย่างเงี้ยยืนกันไปเบียดกันไปเบียดกันมาก็ผลัก มีตกลงไปฮะอยู่เป็นประจำแต่ปีนขึ้นมาได้ จะปีนขึ้นมา ได้ แล้ว อ๋ อ

ยกเว้นในกรณีที่เห็นรถไฟมาเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ผลักลงไปเนี่ยตายมาก็จำนวนมากในสมัยก่อนนะครับ
เขาก็ไม่ทันไม่ทันเหมือนกันใช่ไหมคะ สามสี่สิบ ปีก่อน
โดยปัจจุบันนี้เขาจะมีราวกั้นการตก
ตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ดรสามารถท่านบอกนี่แหละครับ
ซึ่งมีรายละเอียดจนกระทั่งบัตรนี้เนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
โดยบอกว่ามีการดำเนินการที่สถานีรถไฟที่สุวรรณภูมิแล้ว
ที่ยังไม่มีคืออีกเจ็ดสถานีนะครับ
ใช่ที่สุวรรณภูมิกำลังนึกอยู่ว่าเคยเจออยู่ที่หนึ่ง

และตัวกั้นเนี่ยนะฮะที่สกรีนดอร์หรือตัวกั้นชาญชาลาเนี่ยที่สถานีรถไฟเอ่อ
แต่อีกเจ็ดสถานีที่ยังไม่มีโดยใช้งบประมาณสองร้อยล้าน
นะครับสถานีทัพช้างก็คือหนึ่งในนั้น

เพราะไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกและ
อำนวยความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้
ไม่ว่าคนที่พิการซึ่งอยู่ในเรื่องนี้
เช่นเขาก็บอกว่าจะต้องมีอุปกรณ์นำพาคนพิการ
เข็นคนพิการขึ้นลงจากรถอันนี้ก็เหมือนกันครับ

เคยพูดมาแล้วครับลงทุนเนี่ยโครงการนี้กว่าสองหมื่นล้าน
และปัจจุบันก็ขาดทุนโดยที่ว่าตอนนี้ยังคงเฉพาะสาย
ไม่มีแล้วยกเลิกไปแล้ว
ส่วนเวลาอะไหล่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาอะไหล่เสียก็ต้องถอดจากคันนั้นคันนี้มา

ไม่รู้ว่าเงินสองร้อยล้านในการทำตัวกั้นเนี่ย
ตั้งแต่ปีห้าหกแล้วปรากฏว่าจนถึงบัตรนี้ก็ยังไม่ได้ทำ

ผมเดินทางไปต่างประเทศในปัจจุบันนี้ไม่ว่า
ฮ่องกงซิงคโปร์มีกั้นหมดนะฮะ

คือเป็นการกั้นเพื่อไม่ให้คนที่อยู่ตรงชาญชาลาเนี่ย

ประตูรถไฟก็ค่อยเปิดมาอีกที
ค่ะก็คือรอรถไฟมาถึงจอด
ประตูรถไฟเปิดแล้วที่กั้นนี้ก็เปิดพร้อมกับประตูรถไฟถูกไหมคะ?
ครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็หวังว่าเหตุการณ์นี้คงจะเป็นกรณีตัวอย่าง
และทำตัวลาวการตกนี้ได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมาอีก
คุณชุวิตอย่างนี้แอร์พอร์ตลิงค์ต้องรับผิดชอบไหมคะ?
ถ้าอ้างอิงตามกฎกระทรวงที่จำเป็นต้องสร้างตั้งแต่ปี ห้าหก
คือจริงเนี่ยผมว่าน่าจะรับผิดชอบนะครับ
แต่แอร์พอร์ตลิงค์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ

กรณีผู้โดยสารตกขบวนลงไปเนี่ย
โดยบริษัทแอร์พอร์ตลิงค์มีประกันให้กับผู้โดยสาร
กรณีเสียชีวิตวงเงินสี่แสนบาท
แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผลของคดีที่จะออกมานะครับ
ก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ
เพราะว่าคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เท่ากับเป็นจะฆ่าตัวตาย
หรือว่าเกิดเป็นลมนะครับก็ยังรออยู่ครับ
ยังไม่ทราบว่าผลสรุปของตำรวจนี่จะเป็นยังไง
สำหรับมาตรการในการป้องกันเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อน
อย่างที่บอกว่าโอ้โหเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากวันจันนี้มีเรื่องอัปเดตเยอะเลย
สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมยังจำคดีนี้ได้ไหมคะสำหรับกรณีที่เป็นวิศวกร

ไปมีเรื่องกันจากเรื่องของการขับขี่รถยนต์บนท้องถนน

มีเรื่องการมีกลุ่มวัยรุ่นมาสุดท้ายแล้วเกิดเป็นเหตุยิงกันจนเสียชีวิต

ให้ผู้ชมดูหน่อยครับมันจะได้จำได้นะครับ
เป็นข่าวใหญ่โตครับเมื่อหลายเดือนก่อน

ตรงนี้คือคือมาจอดรถนะครับ
ใช่คือรถตู้คันนี้แหละคือมาจอดเหมือนจอดจะรอซื้อของกัน

ยะเวลาเนี่ยแค่สั้นนะคุณมิ้น
ท่านผู้ชมครับไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย
ถ้าเกิดตั้งสติสักนิดนึง
คือสีเหลืองนี่คือเสียงของภรรยาที่นั่งอยู่ข้าง
ส่วนสีแดงเนี่ยคือเสียงของวิศวกรที่เราทำทำซับให้
ดูแล้วไม่ถึงไม่ถึงนาทีนะ รอรอไม่ได้เลยนะ นะ ใช่ อืม คือเหมือนเขา
เขาเหมือนเขาจะคุยกันจะคุยกันแล้วว่าจะออกรถแล้วพอดีเนี่ยรถตู้มาขวาง
แล้วก็จะเห็นในกลุ่มวัยรุ่น ครับ

รถตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยว่างเยอะแยะ คุณมาจอดซ้อนคันอยู่ได้ยังไง

อันนี้เสียงของนายสุเทพ วิศวกรอ่าใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมคงเคยชมไปหลายร้อยละครั้งแล้วครับ

มา มา เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นก็มากันหลายคนนะคะ

ดิมา ไปดิ
ใจร้อนหน่อยนะครับเริ่มมีอารมณ์แล้วครับ คือตอนนี้เริ่มเป็นอารมณ์แล้วอืมไป
ถ้าผมนั่ง ดูเวลาเนี่ยผมว่ายังแค่นาทีเศษๆเองนะ นี่ เนาะอืมนี่ อ้าว อันนี้คือเสียงของ คุณ สุเทพ นะครับวิศวกรใช่ค่ะ
อ่ารถไปแล้ว อ่ารถตู้ไป นะครับ ออกไปแล้ว
อ่า เขาก็ขับออก ทำไม คนชลบุรีหรือไง อืม
นี่คลิปแรกและต่อไปนี่ดูอีกคลิปหนึ่งที่มันเกิดขึ้น
รถตู้จอด รถตู้ก็คือมาดักขวางอยู่ข้างหน้า อ่า
เขาขับมาแล้วก็เนี่ยมาแล้วเราก็จะเห็นภาพเลยว่าลงกันมาหลายคน
แล้วก็เดินกรูตรงเข้ามา เออเนี่ยคือลักษณะท่าทางก็ดูดูเอาเรื่องเหมือนกันล่ะ แล้วก็วิ่งเข้ามา

เขาก็พยายามบอกว่ามันผ่านไปแล้วเพราะว่าก็จบไปแล้วโอเคเราเราด่าทอกันบีบแตรใส่กัน
แต่ก็เลื่อนรถไปแล้ว นี่คือจุดสำคัญอย่างนี้ที่เห็นเป็นคนสูงวัยนั่นคือคุณแม่ของคุณสุเทพที่ลงจากรถไป

ถามว่าเก๋าเหรอ ครับ

เสียงปืนไปแล้วโอ้เสียงปืนไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่ครับ
เนี่ย คือปัจจุบันนี้
ที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่า
นายสุเทพโภชนะสมบูรณ์นะครับเป็นวิศวกรอายุห้าสิบปีครับ
ก็ได้ไปไปพร้อมกับภรรยาไปเข้าพบกับท่านพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอไปความช่วยเหลือในด้านคดีความ
หลังจากทราบว่าอายการจังหวัดอาจสั่งฟ้องในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือไปขอความยุติธรรม ไปขอกับทางกระทรวงยุติธรรมไปร้องเรียนไปร้องขอความเป็นธรรมล่ะครับนะครับ
ก็บอกว่าเกรงว่าอายการจะฟ้องในข้อหา๒๘
คือสองแปดแปดเป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ถ้าเกิดไตรตรองด้วย
นี่คือประหารชีวิตสถานเดียว
นี่คือฆ่าคนตายโดยเจตนาก็
ดูว่าคุณนายสุเทพดูว่าแหมข้อหามันหนักเกินไป
ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเป็นการป้องกันตัว
มีลูกเมียอยู่ในรถนะครับ
ถ้าผมไม่ทำเนี่ยจะมีพยานอันตรายไปถึงตัวผม
และก็ลูกเมียแม่ผมที่อยู่ในรถนะครับ
ก็คิดว่าทางตำรวจเนี่ยคงจะไม่สั่งฟ้องในข้อหานักพอเห็นว่าเป็นข้อหานักคือฆ่า
คนตายโดยเจตนาเนี่ย คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ ตลอดชีวิตฮะ คือหมายความว่า
แค่ตัดสินใจนิดเดียวนะฮะ เสี้ยว วินาทีเดียวเท่านั้นนะครับเสี้ยววินาทีเดียว ใช่ไหมคะ
ถามว่าอย่างนี้ป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่
ตรงนี้นะครับ อืมต้องมาดูกันว่าอย่างป้องกันตัวเนี่ย
อย่างในกรณีนี้เขาถือว่าป้องกันตัวไหมคะ?
ก็กล่าวว่าได้ให้คำแนะนำข้อกฎหมายกับนายสุเทพและครอบครัว
นายสุเทพมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมทางฝ่ายคู่กรณีได้รับความสูญเสียเช่นกัน
สามารถมาร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรมได้นะครับ
ในข้อหาดังกล่าก็ชื่นหยอดดุลพินิษฐ์ของศาลว่าจะมองเป็นเจตนาฆ่าหรือไม่
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

อย่างไรก็ตามได้เตือนนายสุเทพไปว่าไม่ควรให้ข่าวตลอดเวลาโดยเฉพาะสื่อโซเชียล
เพราะการเผยแพร่ข้อมูลหลักฐานทั้งที่เป็นพยานหลักฐาน
สามารถนำไปใช้เป็นข้อต่อสู้ได้หรือไม่นั้นมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบทางกฎหมาย
สำหรับตนเห็นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเป็นกลาง
ที่ผ่านมามีการตั้งข้อกล่าวหากับทั้งสองฝ่ายนายสุเทพฟังแล้วก็เข้าใจดี
คือท่านผู้ชมครับทางตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องตั้งข้อหาอย่างนี้ ค่ะ
เขาไม่สามารถตั้งข้อหาเบาได้หรอกครับเขาตั้งข้อหาอย่างนี้ไป
และก็ถึงขั้นอายการก็ต้องนำสืบนะครับไปถึงชั้นศาลก็ต้องนำพยาหลักฐานมาต่อสู้กัน
เพื่อให้สารได้เห็นและใช้ดุลพินิษฐ์ในการตัดสินคดีความ
ตำรวจจะไปตัดสินแล้วบอกว่าเอามาตรา๖๘ไปแล้วกันมาตรา๖๘ว่าไว้อย่างไรครับ
ผู้ใดจำต้องกระทำใดเพื่อป้องกันสิทธิของตัวเองหรือของผู้อื่นให้พ้นจากอันตรายจากการกระทำ
ก็พูดง่ายว่าการกระทำนั้นเป็นการป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมาย

เข้าข่ายได้หรือไม่ยังไม่ทราบเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ
คือหลักเกณฑ์ในการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่ง นะครับจะต้องไม่มีส่วน ค่ะ
จะต้องไม่มีส่วนผิดในการก่อพยานอันตรายขึ้นด้วย
ถ้าผู้จะอ้างป้องกันมีส่วนก่อให้เกิดพยานอันตรายไม่สามารถอ้างป้องกันได้
ก็พูดง่ายว่าเกิดพยานอันตรายขึ้นมานะครับ
พยานอันตรายที่เกิดขึ้นจากการประทุษร้ายนั้นจะต้องเป็นพยานที่ใกล้จะถึง
พยานอันตรายที่เกิดขึ้นในกระชั้นชิดสามารถถึงขนาดที่ว่าหากไม่ป้องกันเนี่ย
ในขณะนั้นอาจจะเกิดอันตรายแก่ตนเองและกับคนอื่นได้

ครับข้อที่สามการกระทำเนี่ยต้องป้องกันสิทธิ์ของตน และของผู้อื่นให้พ้นจากอันตรายนั้น อ่า
ข้อที่สี่ต้องกระทำพอสมควรแก่เหตุ

ดูว่ายังไงล่ะครับสั้นครับเขาบอกว่าสัดส่วนนั้นน่ะ
กับพยานอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องไม่มาก
หรือเช่นคุณมิ้นถูกตบหน้าชักปืนยิง

ตบกลับยังได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอันนี้คือ
ตบหน้าแล้วชักปืนยิงอย่างนี้สัดส่วนถือว่าคุณทำมากเกินไป
อันนี้คือข้อที่สี่ฮะเขาบอกว่าสัดส่วนตัวนี้ตัวสำคัญฮะ
การกระทำเพื่อป้องกันผู้ใดผู้กระทำเนี่ย
ใช้วิถีทางที่น้อยที่สุดที่จะทำให้เกิดอันตรายแล้ว
ถือว่าการกระทำนั้นพอสมควรแก่เหตุ
ก็พูดง่ายว่าไม่ได้ทำเยอะเกินไป
ในกรณีแบบนี้ก็มีข้อติติงที่อีกฝั่งสังคมก็บอกว่า
ทางฝั่งขาโจเนี่ยเขามากันโอ้โหเยอะแยะนะครับ
ลักษณะ ลักษณะมากลุ่มรุมทำร้าย
นะครับมาหาเรื่องเขาเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
แต่อาวุธไม่มีครับ สำคัญตรงนี้ใช่ไหมคะ?
อาวุธไม่มีครับถ้าทางนี้มีอาวุธครับ
ตรงนี้แหละครับถามว่าถ้าเกิดมีลักษณะตบตีต่อยกัน
ก็คงจะมีแหละครับแต่ใช้อาวุธปืนนี่แหละครับ
และที่สำคัญผมยังจะพูดต่อไปนะครับ
คือองค์ประกอบสำคัญของการป้องกันตัว
คือท่านผู้ชมครับเหตุการณ์อย่างนี้เกิดจะขึ้นกับไทยก็ได้ครับ
ในระยะนั้นที่เกิดมีการบันดาลโทษะมีปืนอยู่กับตัวนะครับ
เกิดลุแก่โทษะนะครับ
หรืออาจจะคิดว่าเป็นการป้องกันตัวเอง
กรณีเดียวกันคุณมิ้นครับ ผมอยู่บ้าน โจรผู้ร้าย เข้ามานะครับ
และในขณะที่ผมเห็นผู้ร้ายกำลังวิ่งข้ามรั้วไป
ผมชักปืนยิงเป้งเลย

นั่นแหละครับถามว่ากรณีอย่างนี้เกินกว่าเหตุไหมครับ

ปรากฏว่าขับไปแล้วก็น้ำกระเด็นไปสู่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
แล้วผมก็ขับเข้าบ้านกลุ่มวัยรุ่นวิ่งตามเข้ามาในบ้าน

เพราะฉะนั้นเรื่องการเกินกว่าเหตุการป้องกันตัวเนี่ย

ตีตามข้อของกฎหมายที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ
ซึ่งไม่ต้องไปฟังให้ลึกซึ้งอะไรนะครับ
เพราะท่านผู้ชมก็คงทราบอยู่ว่าผมพูดให้ชัดเจน
ทีนี้องค์ประกอบสำคัญในการป้องกันตัวหรือกระทำเกินกว่าเหตุเนี่ย
ข้อหนึ่งถ้าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายก็นั่นแหละครับ

แต่ถามว่ายังไงที่เรียกว่าชอบด้วยกฎหมายคุณมิ้น
ข้อที่สองแม้เป็นเรื่องสำคัญ ผิด คิดผิดว่ามีพยานอันตรายแก่ตน
แต่ยังมีสิทธิ์ป้องกันตัวได้คือพูดง่ายว่าสำคัญผิดแล้วครับ
นะครับคิดว่าเขามีปืนจะมาทำร้ายเรานะครับ
แล้วเราทำไปก็ยังถือว่าเป็นการป้องกันตัว
สามเมื่อพยานอันตรายที่เกิดขึ้นกับการกระทำผู้อื่นหมดไป
จะอ้างว่าป้องกันเหตุไม่ได้เช่นเลิกแล้วก่อกันไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่าติดใจกลับไปที่บ้านไปยิงเขา
อันนี้จะมาอ้างว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนอันนี้ก็อ้างไม่ได้

ที่สี่ถ้าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส
อันนี้สมัครใจทะเลาะวิวาสไหมเมื่อกี้ทะเลาะที่จอดรถ
กันให้มึงไม่เถิบดิมึงเถิบกูไม่เถิบอะไร ไปยังไงคือเหมือน
เหมือนแบบว่าพร้อมจะเข้าร่วมในวงทะเลาวิวาสนี้
สมัครใจอันนี้ข้อที่สี่เขาบอกว่าสมัครใจในการทะเลาะวิวาส
จะอ้างเป็นเหตุป้องกันตัวไม่ได้ นะครับ โอ้โห
เขาบอกว่ากล่าวคำหยาบเพียงคำพูดไม่สมควรอาจยั่วยุ
รู้สึกเจ็บแค้นโมโหคือพูดง่ายว่าด่ากันเนี่ย
จะไปถามว่าป้องกันตัวทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ไม่ได้พยานอันตรายที่เกิดขึ้นจากการประทุษร้ายนะครับ
ละเมิดต่อกฎหมายพยานอันตรายใกล้จะถึงเหตุ
เป็นเหตุให้จำต้องกระทำการป้องกันตัวไม่
คือพูดง่ายว่าจะมาบอกว่ามึงด่ากูด่าแม่กูอย่างนั้นกูเลยเอาปืนยิงมึง
เอามีดแทงมึงไม่ได้นะครับคำหยาบคายเนี่ยเป็นการพูดกันไม่ได้ข้อที่หกแม้มีสิทธิ์ป้องกัน
แต่เป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุก็ยังคงมีความผิดยังต้องรับโทษ
แต่อาจรับโทษน้อยลง อันนี้การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราก็พูดง่ายๆว่าให้เป็นประโยชน์ อืม
เราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปเข้าข้างใคร นะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เกิดขึ้นกับใครก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแย่งที่จอดรถกันแล้วก็เคยเห็นกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับซอยเล็กอีกคันหนึ่งก็จะออกอีกคันหนึ่งก็จะไป
จอดรถหน้าบ้านนะครับคนก็บอกมาจอดหน้าบ้านตัวเองได้ไง
แทงกันตายยิงกันตายก็ทำมาแล้วอะ มีครับแล้วก็อ้างว่าป้องกันตัว
เพราะทางฝั่งนั้นถือไม้มาไอ้เรากลัวถือไม้มาเราเลยเอาปืนยิง ปุ้ง ติดคุกครับ
เพราะว่าสัดส่วนเนี่ยก็บอกแล้วว่าต้องพิจารณาเรื่องการป้องกันตัว
เกินกว่าเหตุหรือไม่นะครับตัวนี้เป็นการพิจารณาโดยใช้ดุลพินิษฐ์
หลักฐานพยานต่างซึ่งจะต้องเอามาต่อสู้กันนะครับ
เพื่อเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับกรณีอย่างนี้
พยานอันตรายที่เกิดขึ้นจากการประทุษร้ายเป็นการละเมิดตามกฎหมาย
หมายความว่าทางฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเขามีลูกมีเมียอยู่ นะครับ ค่ะ
ฝั่งนี้กลุ่มลุมเข้ามาเนี่ยถ้าเขาไม่ป้องกันเนี่ย
ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเขานะครับเพราะฉะนั้นที่ต้องฟ้องไปว่าเป็นสองแปด
คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยโอ้โห คุณนายสุเทพบอกหนักหนักเกินไป นะครับอืม
โอ้ถ้าฆ่าคนตายเจตนาเนี่ยถ้าผมไม่ทำอย่างนี้แล้วผมทำยังไงนะครับ
กลุ่มลุงมาทำร้ายส่วนอีกฝั่งนึงก็บอกว่าเขาไปทำร้ายจริง

เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทางตำรวจเขาก็ยื่นไปว่า
เป็นการฟ้องโดยในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาคือ สองแปด
นะครับทางอายการเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟ้องนะ

คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันว่ามันร้ายแรงเกินไป

อายการนะคะต้องออกมาแถลงเลยบอกว่ายังไม่ได้ฟ้อง
คือพนักงานสอบสวนส่งสำนวนมาแบบนี้ก็จริง

ก็พูดง่ายว่านายสุเทพต้องการเอาแค่โดนแค่มาตราหกสิบ
คือเป็นการป้องกันตัวเป็นการกระทำเพื่อป้องกันสิทธิของตนเอง
ให้พ้นจากพยานอันตรายพยานอันตรายนั้นต้องเป็นการละเมิดตามกฎหมาย
ละเมิดไหมละเมิดตามกฎหมายไหม อืม
การจะไปยิงป้องกันตัวเนี่ยแล้วอ้างว่า
ละเมิดเช่น ตำรวจเอาปืนเข้ามาแล้วเราเอาปืนยิงบอกนี่
ตำรวจจะเอาปืนยิงเราอันนี้ก็ถือว่าละเมิดผิดกฎหมายไหมผิด
จะอ้างไม่ได้หรอกครับว่าอันตรายใกล้จะถึงตัวแล้ว
ผมมีข้อประเด็นตรงที่ว่าที่เมื่อกี้ผมบอกว่าคนอยู่บ้าน
กลางค่ำกลางคืนนะครับผู้ร้ายมาขโมยทรัพย์สินไป
แล้วก็ปีนออกจากรั้วบ้านเราเห็นเอาปืนยิง
หรือในกรณีที่มีคนทำร้ายเราแล้วหันหลังกลับแล้วเอาปืนเราเอาปืนยิง
อันนี้อันนี้ไม่เข้าข่ายใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าเกินกว่าเหตุ

เพราะมันจบไปแล้วคือเขาหันหลังเดินออกไปแล้ว
ยันอันตรายที่เกิดขึ้นนั้นได้ไปแล้ว
อันนี้เป็นการแก้แค้นแทน อันนี้เป็นนั่นน่ะสิครับอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นการป้องกันตัว
ในมาตราหกสิบแปดคือเป็นการป้องกันสิทธิของตนเอง
พ้นจากพยานอันตรายคือพยานอันตรายนั้นหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องป้องกันแล้วว่าอย่างนั้น

แล้วกรณีนี้คือเท่าที่ฟังจากที่คุณชุวิตบอกมาเรื่องข้อกฎหมาย
แล้วก็กรณีของวิศวกรเนี่ยมันก็เข้าทั้งที่เกินกว่าเหตุ
แต่ก็เข้าทั้งที่มีการป้องกันตัวปกป้องสิทธิ์
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นได้ว่าการนำพยานหลักฐานไปต่อสู้กันในชั้นศาล
ผมถามว่าคุณใจเย็นอีกนิดไม่ดีเหรอ?
นี่มันยังไม่ได้จบนะครับคุณขึ้นไปสารชั้นต้นหมด
ตัดสินมาเขาก็ต้องอุทธรณ์อีก

แค่นาทีสองนาทีห้านาทีเนี่ยทำให้ชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย

ต้องตั้งสติให้ดีเดี๋ยวเราตามต่อไปนะครับ

นัดสั่งนัดฟังคำสั่งคดีเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเขาจะฟ้อง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือ
ก็วันนี้ครับที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
นะครับห้องพิจารณา แปดศูนย์ห้า ก็มีการนำ
พนักงานอายการฝ่ายคดียาเสพติดสิบเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายไซสนะแก้วพิมพาสัญชาติลาว
นายไซสนะให้การปฏิเสธครับขอตัวสู้คดี
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับก็ในนี้มันเป็นเรื่องของคดียาเสพติด
ซึ่งมีการจับกลุ่มกับนายไซสนะจนกระทั่งลามมาถึงนายบอย

ถึงแพทย์ ด้วย เบนเลสซิ่งถึงแพทนะครับ
นายไซสนะเนี่ยอันแถบแดงนะครับแถบแดงนี่คือโทษหนักนะครับ
อ๋อเขาจะมีแถบเหรอคะ ครับก็มีแถบแดงฮะถ้าแถบแดงเนี่ย
คือมีโทษหนักครับเขาถึงให้ถัดได้ฆ่าคนตาย
ค้ายาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นนายไซสนะนี่ให้การปฏิเสธ
บอกไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นนะครับ

จับนายไซสนะตอนนั้นไม่มียาครับ
ไม่มีของใช่ไหมไม่มีของครับไอ้เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญ

แต่พอในชั้นสอบสวนเนี่ยกลับคำไปปฏิเสธ
ใช่ครับก็คำฟ้องระบุพฤติกรรมของจำเลยว่าอยู่ที่ลาว
ร่วมกันทำหน้าที่จัดหายาเสพติด
รวมทั้งรถยนต์ในการซุกซ่อนคืออย่างนี้คุณมินครับ

แต่ปศเขามีข้อมูลว่ามีการเชื่อมโยงกันมีติดต่อกัน
มีเงินเอามาฟอกเอาเงินเอามาให้
ถึงแม้ไม่มียาเสพติดแต่เรื่องเงินเป็นการติดตามกันได้
ว่าเงินเอามาฟอกนะครับเงินเอามาจากไหนนะครับ
จู่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอยู่คุณมีเงินเป็นร้อยล้าน

อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทางตำรวจปศเขาสืบหาข้อมูลทางยาเสพติด
โดนจับซะหกทางยังรอดสี่ทาง

เพิ่งจับไปนะคุณมิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทหารปะทะแก๊งขนยาริมชายแดนแม่สายยึดยาบ้ากว่าสองล้านเมตรนะฮะ
พอการยึดยาบ้าเนี่ยนะครับสองล้านเม็ดเนี่ย
ทางเชียงรายนี่ปรากฏว่าเขาบอกชายแดนละอุฮะ
เพราะว่าค่าตัวประกันหลังยาสองล้านบาทถูกไทยสกัด
มีตัวประกันด้วยเหรอคะ คืออย่างนี้ครับคุณมินครับ
ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกระบวนการยาเสพติดในสมัยก่อน
ต้องเข้าใจนะครับว่าที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าว้านะครับผลิต
มงค์ขน นะครับทีนี้การขนเข้ามาเนี่ยหรือการผลิตเนี่ย อ่า
โรงงานต่างนี่ก็คือโรงงานผลิตยาเสพติด
ก็เหมือนกับโรงงานที่ผลิตของทั่วไปแหละครับ
ก็จะมีคนติดต่อคนข้ามไปดูว่าโอเคมียาเสพติดนะ
มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันนะครับและก็มีการขนมา
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วล่ะครับ
ปัจจุบันนี้เขาต้องเอาตัวประกันนะ
คือหมายความว่าจะขนยามาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเป็นสายหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นขอเอาคนที่มีชีวิตตัวประกันมาให้เขา
หนึ่งคนมาอยู่กับเขาจนกว่ายาจะขนส่งไปเรียบร้อย
ถึงมือแล้วเขาถึงปล่อยคนนี้ออกไป
นี่คือวิธีการขนยาเสพติดแบบใหม่เราจะเห็นได้นะครับ
ในหนังก็มีครับที่เรียกว่า ฟันฆ่าหัวตัดมือตัดหัวแล้วส่งมา
พัสดุให้เพื่อให้เห็นความน่ากลัวของคนที่เป็นสาย
แต่การที่ไม่เป็นสายเนี่ยทั้งตำรวจเขาไม่มีข้อมูล
ตำรวจเขาไปหาข้อมูลเองได้ยังไงล่ะครับ
เขาก็ต้องมีสายครับเหมือนผมเนี่ยนะผมก็มีสาย

หรือทางตำรวจยาเสพติดเขาก็ต้องมีกระบวนการของการเป็นสายข่าว
เพื่อจะบอกว่าตอนนี้มีขนกำลังมานะขนมาทางนี้นะ
ใช้รถขนมาทางช่องทางนี้
เพราะทางตำรวจเนี่ยก็จะไปจับได้ยังไงครับ
ถ้าไม่มีสายเนี่ยเขาจะวิธีป้องกันกำลังคนก็ไม่ได้เยอะนะครับ
การขนยาเสพติดเนี่ยช่องทางมานี่มหาศาลเลยครับ

คือเขาปล่อยไปสิบสายโดนจับสักแปดสายนี่เขายังคุ้มครับ
คุ้มยังไงครับก็ยังอีกสองสายรอดไงครับ

โดยตอนจับเนี่ยก็ทางทางกองกำลังผาเมืองเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ที่รับแจ้งว่ามีการลำลอกลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดน
เข้ามาทางบ้านหมี่นะครับแม่สาย
ขับตรงเข้ามาหยุดเพื่อทำการตรวจแต่รถคันดังกล่าว
รีบขับรถถอยหลังหนีอย่างรวดเร็วนะครับ
จึงไปตามจับนะครับปรากฏว่าทั้งสองคนในรถนี่กระโดดหนี
พร้อมกับยิงปืนใส่สิ้นเสียงอาวุธนะครับ
ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตพบกระสอบปุ๋ยบรรจุยาบ้าสิบสองเป้
คือเหตุที่เป็นเป้เนี่ยนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับ
ที่นั่นเวลาเดินเข้ามาเขาเอาเป้ข้ามมาครับ
ก็คือสะพาย สะพายเป้เข้ามา
เป้หนึ่งอาจจะได้สิบมัตต์
มัดเดินมาสิบยี่สิบคนนะครับ
พอข้ามมาฝั่งไทยนี่ก็จะมีรถมารับนะครับ

ทีนี้การขนมาเนี่ยถามว่ามีการสั่งไหมมันต้องมีคนสั่ง
ไม่มีคนสั่งมันขนไปจะไปขายใคร
แถมมีรถมารอรับก็แปลว่าต้องมี ต้องมีคนสั่งฮะ
การสั่งกันก็แสดงว่าต้องมีตัวตน
นะครับเขาก็จะเอาเป็นตัวประกันล่ะครับบอกว่าสั่งจริงใช่ไหมเอาข้ามมา
ข้ามมาจากแม่สายก็ข้ามมาท่าขี้เหล็กอะไปอยู่ที่โรงงานอย่าง
ตัวอย่างเช่นอาหลงอย่างนี้อาหลงเป็นผู้จัดการโรงงาน

มีโลโก้เลยครับโลโก้มีตาให้เรียบร้อย
กินแล้วโอ้โหมันคึกคัก โฆษณาปรากฏว่าเขาต้องยึดตัวคนไว้
ครับเขาเอาคนเก็บไว้หมายความเป็นตัวประกันไว้
ถ้ายาไปถึงข้ามไปเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็รอดปลอดภัยเขาก็ปล่อยตัวประกัน
ทีนี้ปรากฏว่าในกรณีนี้นะครับ
เมื่อวานนี้มีการฆ่านะครับคนไทยที่ฝั่งแม่ท่าขี้เหล็ก
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นชาวชนบุรีผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนยิงเข้าที่ศีรษะรวมกันที่หัวเนี่ยแปดนัด
เสียชีวิตคาจมกองเลือดอยู่ที่ข้างโรงพยาบาล
ซอยฮะซอยข้างโรงพยาบาลท่าขี้เหล็กคือฝั่งนู้นนะฮะฝั่งท่าขี้เหล็กฮะ
ปรากฏว่ามีการตรวจสอบแล้วเป็นที่สนใจของรัฐบาลกลางเมียนมาร์มาก
เนื่องจากเกี่ยวพันกับกรณีการปะทะกันการจับกันของตำรวจทหารไทย
ที่จับยาเสพติดไปเมื่อวันก่อนสองล้านกว่าเม็ด
ที่มีตรายาบ้าหลากหลายทั้งตราวายหนึ่งตามือ
ซึ่งระบุว่าเป็นยาเสพติดของกลุ่มว้าทางภาคเหนือ
ซึ่งปรากฏว่าคุณมิ้นครับเป็นสายนี่มันอันตราย
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของยาเสพติดนะครับ

หมายถึงจับเปอร์เซ็นต์นะครับ
เปอร์เซ็นต์ยาบ้าเนี่ยนะครับยาบ้าเนี่ย ยาบ้าเนี่ยหนึ่งเม็ด ได้สามบาทครับ
นำจับนะฮะสามบาทฮะหนึ่งเม็ดได้สามบาทค่านำจับ
แต่เขากำหนดไว้ว่านะครับไม่เกินหนึ่งล้านบาท

ก็พูดง่ายคุณเก็บได้ล้านเม็ด
ก็ได้สามล้านบาทถูกไหมครับเม็ดละสามบาท
แต่เขาบอกว่าครั้งนึงไม่เกินล้านบาท

กรณีนี้กรณีที่หนึ่งเขามีกำหนดไว้ครับ
กรณีที่สองก็ยังมีกำหนดอีกพวก
ยาไอ อันนี้กิโลละกิโลละแสนนะ

ให้เยอะครับเพราะมันเป็นสารบริสุทธิ์นะครับ

มียาเสพติดประเภทอื่นอีกนะครับ
เผื่อท่านผู้ชมได้สนใจนะครับ
เฮโลอินเนี่ยกรัมละสิบบาท

กิโลหนึ่งก็หมื่นนึงนะครับ
กัญชาโอ้กัญชาถูกครับกรัมสองตังค์
ส่วนที่เป็นเอ็มฟาติมีนเมดเอ็มฟาติมีนก็คือพวกยาบ้านี่แหละครับ
ชนิดเม็ดที่บอกไว้คดีไม่เกินสิบเมตรจ่ายสองร้อยบาท
คดีสิบเอ็ดเมตรถึงห้าร้อยเมตรจ่ายไม่เกินห้าพันบาท
คดี ห้าร้อยหนึ่ง เม็ดขึ้นไปจ่าย ห้าพัน บาท
ส่วนที่เกินห้าร้อยเมตรสารบริสุทธิ์ตั้งแต่ยี่สิบกรัมขึ้นไป
เม็ดละสามบาทรวมแล้วไม่เกินหนึ่งล้าน
คือเมดเอ็มแฟติมีนหรือคือยาบ้านี่แหละครับ
ในยาบ้าเนี่ยหมายความว่าถ้าสารบริสุทธิ์เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ คุณมีพันเม็ดเนี่ยรู้ไหมครับสารลงเท่าไหร่

ตลอดชีวิตเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เมดเอ็มเฟตามีนเนี่ยมีสารบริสุทธิ์นะครับ
แม้ว่าคุณมีจำนวนเม็ดน้อยแต่ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
ความบริสุทธิ์ของยาเนี่ยมันสูง
เพราะฉะนั้นสารจะลงตามความบริสุทธิ์ของยา
ถ้ายาเนี่ยมีความรุนแรงเยอะคุณทำร้ายสังคมเยอะคุณก็โดนเยอะ
เพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณก็ขนมาน้อยห่อหนึ่งพันเมตร

และคดีตลอดชีวิตเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ลดโทษก็ลำบากติดคุกก็ยาว

ที่ผมเล่าให้ฟังในเรื่องของการเอาพวกได้รางวัลนำจับต่าง
ก็เพราะว่ามีการฆ่าสายนะครับ
หมายความสายเนี่ยต้องระวังตัวนะครับ
ไปอยู่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กแล้วก็ไปกดว่าไปโดนว้าเนี่ยฆ่านะครับ
และคนนี้เป็นสายให้ตำรวจกับทหารของฝั่งไทยครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของวงการยาเสพติดเนี่ยไม่มีวันจบ ครับ
เราต้องตามกันอย่างต่อเนื่องต้องระมัดระวังครับ
แต่ก็คาดหวังนะคะคือเป็นทั้งกำลังใจและคาดหวังด้วย
ว่าทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะยังคงดำเนินหน้าที่ในการจับกลุ่มยาเสพติดเหล่านี้
สิบทางวันนี้อาจจะได้ห้าต่อไปอาจจะได้เป็นแปด

ครับถ้าไม่มีใครจับมันก็เยอะแหละครับ

อย่างที่บอกว่าอัปเดตรวมมิตรกันเลยในวันจันทร์
พรุ่งนี้รอติดตามกันต่อว่าชูวิตตีแสกหน้า
จะมาตีแสกหน้าเรื่องอะไรวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า